เซฟที่คัดสมาตัดก่อนตาย

True Shopping ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณ

สี่พัน บาท นี่มันเรื่องไม่ยาก

คุณเห็นแล้วทั้งสามหนุ่มเนี่ยเขาเอาเรื่องกล้วยมาให้คุณแล้วล่ะ

เพราะฉะนั้นต้องให้เขาเล่าก่อนว่ากล้วยของแต่ละคนเนี่ยมีข้อแตกต่างยังไง

นิยมนำมาทำกล้วยเชื่อมเคยทานไหมฮะ

มันความหอมและความนิ่มมันจะมีเฉพาะตัวของเจ้ากล้วยไข่อันนี้ครับ
แล้วบอกเลยว่าหวีหนึ่งราคาไม่แพง
กล้วยน้ำว้านอกจากจะกินสดๆได้แล้ว อืม
ยังนำมาประกอบเป็นอาหารแปรรูปเป็นขนมไทยได้หลากหลายชนิด

นี่คือประโยชน์ของกล้วยน้ำว้า

ของน้าถูกที่สุดเขาเรียกว่ากล้วยหอม
ดั้งเดิมเขาบอกว่ากินกล้วยหอมอะกินสองลูกกินให้อิ่มท้อง

มีคุณภาพด้วยแล้วก็ถูกสุดด้วย

เอาจริง ๆ เลย กล้วยน้ำว้าต้องถูกกว่า

เดี๋ยว ถูกสุด

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

แล้วก็ทราบว่ากล้วยหอมเนี่ยแพง

คุณกีต้าและคุณเบียร์จะเลือกใช้ตัวช่วยไหนคะ

คุณอยากตอบอะไรกับอะไรคะ

เป๊กจะเฉลยที่

และกล้วยไข่วีนี้ราคา

ราคาตามท้องตลาดวันนี้นะคะ
และราคากล้วยน้ำวาหวีนี้

งแพงแพงกล้วยหอมหวีนี้ราคา

และกล้วยที่ราคาถูกที่สุดคือ
กล้วยน้ำว้าค่ะ

พัน บาท เอาล่ะ

คะข้อต่อไปเข้าคำถามเหมือนเดิมคือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ที่จะมาเลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ และวันนี้ค่ะเป๊กมีเจลล้างมือนะคะของคิเรอิคิเรอินะคะ มี สาม สูตรมาให้เลือกกันค่ะ สูตรแรกค่ะ เป็นโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิสูตร original สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรขวดนี้ค่ะ
ชนิดสองร้อยมิลลิลิตรแบบเติมค่ะ
และสุดท้ายค่ะ คิเรอิคิเรอิเจลอนามัยล้างมือไม่ใช้น้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร
คำถามข้อที่สี่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เป๊กถามว่าเจลล้างมือคิเรอิคิเรอิทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
เอาล่ะอันนี้คือราคาเต็มนะคะบางทีเราไปตามห้างเราอาจซื้อควบคู่โปรโมชั่นนะคะ
แต่ไม่เกี่ยวกับเราค่ะสำหรับเราราคาเต็มค่ะ
อืม ตอนนี้เบียร์กำลังคิดว่า เท่าที่ไปไปไปช็อปช็อปบ่อยๆเนี่ย ค่ะ
ของที่เป็น refill เนี่ยมันจะถูกแบบ เกือบครึ่งของอ่าไซส์จริง อ่าฮะ

คุณยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยคุณจะใช้หรือเปล่า
นางฟ้าเป็กกี้ใจดีจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

อ่าตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะคะ

เป๊กจะตัดข้อที่แพงออกให้คุณหนึ่งอัน

เอาล่ะเป๊กจะตัดอันที่แพงสุดให้คุณออกหนึ่งอัน

โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
ธรรมชาติเพื่อมือสะอาด

คุณคิดว่าอันไหนถูกสุด

เจลล้างมือคิเรอิคิเรอิ
เจลอนามัยล้างมือแบบไม่ใช้น้ำค่ะ

ท ถูกแล้วนะ คุณ

เอาล่ะมาถึงเจลล้างมือชนิดเติมแบบถุงที่คุณเลือกไว้ค่ะ

ถึงจะมีสิทธิ์ยืนอยู่พื้นที่แห่งความสวยงามตรงนี้

ชนิดเติมแบบถุงรีฟิลราคาอยู่ที่

ห้าบาท

และเจลล้างมือคิเรอิคิเรอิแบบถุง refill ชนิดเติมราคาถูกที่สุด
ดวงดีจังเลยนะสวยด้วยแล้วก็มีสมองด้วยไม่เหมือนเราเลยสวยแต่กลวง
เอาล่ะคุณทั้งสองคนค่ะคุณกีต้าและคุณเบียร์คุณผ่านข้อสี่มาได้
ตอนนี้คุณมีเงินสะสมแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คุณคะข้อต่อไปเนี่ยเงินมันเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ข้อต่อไปเพิ่มเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทแต่ โลกไม่ได้เป็นสีชมพูเหมือนชุดดิฉันค่ะ
ตัวช่วยคุณหมดแล้วค่ะคุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุด
ถ้าคุณหยุดค่ะตอนนี้คุณมีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหลือครึ่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
หรือคุณไปต่อ คุณก็จะมีสิทธิ์ได้ สองหมื่นห้าพัน บาท
ปรึกษากันดังได้ค่ะข้างบ้านอยากเห็นด้วยอยากได้ยิน
เวลาไม่ได้แล้วดิเดี๋ยวณเดชน์ต้องรับไปกินข้าว

หมั่นไส้ค่ะ ร้อนรนขนตาไหม
เร็วค่ะพี่เวียสุกลวัฒน์ก็รอดิฉันอยู่
โอ้โห
คุณกีต้ากับคุณเบียร์คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
แซ่บขนาดนี้ ขอ หยุดค่ะ
ทำไมอะทำไมถึงเลือกหยุดขอเหตุผล
ราคามันฉิวกันมากเลยอะแล้วก็แบบ

มันเริ่มยากขึ้นค่ะเพราะว่าราคามันจี้กันมาก

เหมือนเมื่อกี้ห่างกันแค่สามบาท ใช่
ซึ่งซึ่งเซนส์หนูตั้งแต่แรกคือหนูหนูคิดอันนี้อยู่แล้วค่ะ
คุณกีต้าคุณเบียร์เงินก็ได้ไปครึ่งหนึ่ง

ฉันขอคุณหนึ่งกระเบื้องค่ะ เพลงมา
แหมน่าเสียดายจริงครับ
ที่คุณกีต้าและคุณเบียร์ขอหยุดในข้อนี้ช่วงหน้ามาดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันคู่ต่อไปจะ
ใคร ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ
ถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ